พีชพัชระแล้วก็แพทิเซียกูธค่ะ
แต่ว่าล่าสุดคุณเบียก็ยืนยันนั่งยันนอนยันเลยนะ
พี่ความรักของผมเนี่ยยังหวานชื่นนะคะ
โดยพีชเผยว่าไม่ใช่คู่ตนแน่นอนค่ะ

ส่วนก่อนหน้านี้ที่มีคอมเมนต์ต่างตอนนี้ก็ลดลงแล้วนะคะ
ซึ่งคอมเมนต์ต่างความคิดเห็นแรงเนี่ย

ว่าจะต้องให้ใครเขามาขอโทษ
แล้วก็แพทิเซียค่ะก็ไม่ได้กังวลอะไรแล้ว
แถมเตรียมไปเที่ยวกับครอบครัวด้วย

เพราะว่าตอนนี้คุณพีชงานแน่นเวอร์ค่ะ

ก็ปล่อยเขาเถอะคือเราก็เข้าใจเหมือนกันนะว่า
เขาก็อาจจะไม่อยากให้เรารู้เรื่องของเขาหรือเปล่า
มีข้อความที่ส่งหาน้องแรงมัน

ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะคนไทย

เขาก็แฮปปี้ขึ้นว่าแบบเออทำไมฉันต้องโดนว่าอะไรอย่างนี้

แล้วอะฮะใช่ฮะ แล้วยังไงเขาไปเที่ยวไม่มีเราเหรอ?

เขาไปกลับไปเยี่ยมญาติญาติเขาไปสองอาทิตย์
แล้วบินตามก็ไปไม่ทัน มันไม่ทัน

มีทำโปรเจคที่ต้องทำงานในอาทิตย์หน้า

ไม่น้อยใจแต่เก็บไว้ไปรอบหน้าแล้วกัน ไปเองดีกว่า พ่อพีทหนวดหลิมนะคะหนวด อยู่แค่นั้น น่ารักจริงๆเลยนะคะเขาไม่ได้น่ารักคนเดียวนะคู่นี้เขา เออค่ะ

เพราะเขาเนี่ยอัปเดตความหวานลงในอินสตาแกรมบ่อยๆ ตลอดนะคะพีทเนี่ยเป็นหนุ่มตี๋สไตล์พยายามจะเข้ม